เอาล่ะคุณผู้ชมฮะเรามาถึงข่าวนี้แล้วนะครับ
ทั้งในเรื่องของวัฒนธรรม
เรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวที่บุรีรำ
แล้วบอกว่าเธออยากกลับบ้านเกิดแล้วไปกินลูกชิ้น
ลูกชิ้นยืนกินนี่แหละน้ำจิ้มเด็ดมาก
และนี่ท่านแทนลูกชิ้นสั่งตรงมาจากบุรีรำ
อยู่ตรงหน้านี้แล้วแต่ก่อนที่จะพูดถึงลูกชิ้นตรงนี้

และน้ำจิ้มรสเด็ดนะฮะไปฟังหน่อยฮะ

มันเด็ดตรงที่น้ำจิ้มบุรีรัมย์เจ้านั้นคือแบบ
มันเด็ดมากๆค่ะแบบมันหาไม่ได้
โอ้โหอยากจะกลับบ้านเกิดกลับบุรีรำไปกินลูกชิ้นยืนกิน

โอ้โหเรียงรายกันเลยเป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ของที่บุรีรำเลย
ใช่ค่ะเป็นการให้สัมภาษณ์เจ็ดวินาทีในรายการวูดดี้โชว์เนี่ยนะคะ
แต่มันเป็นเจ็ดวินาทีที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจระดับจังหวัดจริง
ใช่ฮะหลายคนเนี่ยอยากจะไปชิมซะหน่อยซิลูกชิ้นยืนกินเมืองบุรีรำเป็นอย่างไรนะครับ
และทีนี้พอเกิดเป็นกระแสนะคุณนะที่บุรีรำเขาบอกขายดิบขายดีเลย
ก่อนหน้านั้นก่อนที่จะเจอวิกฤตโควิดก็ขายดีอยู่แล้ว
เขาบอกว่าบางวันขายไม่ได้เลยบางวันขายได้ร้อยสองร้อย
แต่พอน้องลิซ่าพูดแค่นั้นแหละทุกวันนี้ขายได้เป็นหมื่นนะจ๊ะ
อืม ไม่ใช่แค่ทอดหน้าร้านนะจ๊ะ ส่งส่งไปทั่วประเทศเลย
เพราะมีคนสั่งเยอะนะครับเขาก็จะแพ็คซองบรรจุน้ำแข็งอะไร
ส่งให้แก่ลูกค้าเลยส่วนถ้าใครอยากไปกินแบบทอดสด
ที่หน้าร้านก็ไปได้เลยนะครับที่หน้าสถานีรถไฟบุรีรำ

มีหลายเจ้าเลยเป็นเอกลักษณ์พื้นถิ่นเลยนะฮะ
จังหวัดบุรีรำเขาก็เลยเลื่อนการจัดงานเทศกาลลูกชิ้นยืนกินประจำปี
มาเร็วขึ้นคุณ ทุกปีอาจจะจัดช้ากว่านี้ ค่ะ
แต่ทีนี้พอน้องลิซ่าพูดมาเป็นกระแสแล้วก็เลยจัดเลยนะครับ
อย่างรวดเร็วเริ่มตั้งแต่วันนี้ สิบเจ็ด กันยายน
ไปจนถึง ยี่สิบสาม กันยายนนี้นะครับ
เขาบอกว่าอยากกินลูกชิ้นยืนกินที่กำลังฟีเวอร์
ให้มาที่นี่ได้เลยเทศกาลลูกชิ้นยืนกินนะครับ

คาดว่าจะทะลักเข้าบุรีรำมาเที่ยวงานนี้จำนวนมาก
แล้วก็น่าจะมากกว่าทุกปีที่ผ่านมานะครับแต่ปีนี้ก็จะต่างกับ
ปีก่อนจะคึกคักนะคุณมีเวทีคอนเสิร์ตเลย
เทศกาลนี้เขาจัดมา สามสี่ ปีแล้ว
ไม่ได้เพิ่งจัดตอนที่น้องลิซ่าพูดนะ
คือจัดมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วเพราะเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนะฮะ
แล้วยิ่งมาพอได้กระแสของน้องลิซ่าเนี่ยนะคะ
คนก็แบบหลั่งไหลส่วนหนึ่งนะคุณเป็นแฟนคลับของน้องลิซ่า
นี่ดิฉันเห็นนะบางคนนั้นเดินทางมาจากใต้จากสงขลา
มาบุรีรำเพื่อที่จะมากินลูกชิ้นยืนกินนั่นแหละ
แน่นอนแล้วถ้าขึ้นรถไฟมาได้บรรยากาศใหญ่เลยนะฮะ
เพราะลงรถไฟที่สถานีรถไฟบุรีรำเนี่ยก็มาเจองานตรงนี้เลยนะครับ
งานเขาตกแต่งซุ้มประตูทางเข้านี่ก็มีหน้าน้องลิซ่าอยู่นะฮะ
จะให้นั่งรับประทานในร้านแต่ปีนี้จะให้ซื้อกลับไปรับประทานที่บ้าน
เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ของจังหวัด
แต่มีการจัดนาทีทองนะคุณลูกชิ้นสิบไม้แค่บาทเดียว
ทุกวันเวลาเที่ยงตรงเป้งนี่อีกไม่กี่นาทีสามารถที่จะไปร่วมนาทีทองกับเขาได้นะฮะ
แล้วก็ช่วงเวลาบ่ายสองจะมีพิธีเปิดงานนะครับบ่ายสองวันนี้
พร้อมกับมีเซอร์ไพรส์เขาบอกว่าเซอร์ไพรส์
ที่ทำให้ชาวจังหวัดบุรีรำนั้นมีความสุขในยุคโควิดแบบนี้
ฉันตื่นเต้นเหลือเกินอยากรอดูจบรายการข่าวเที่ยงของเราแล้ว
ครับ ทีนี้คุณผู้ชมคะที่ร้านเอาจริงนะ
ร้านลูกชิ้นยืนกินมันมีหลายร้านไปหมดเลย
ถูกต้องค่ะแต่ว่ามันก็ทำให้ทุกป้าค่ะขายดีทั้งหมด
ทีนี้นักข่าวของเราค่ะไปคุยกับทางคุณพี่
คุณพี่รุ่งอรุณชนะทะเล
ซึ่งเขาเป็นเจ้าของร้านป้านกลูกชิ้นยืนกิน
ก็เนี่ยถามว่าเป็นยังไงบ้าง
วันนี้เนี่ยเตรียมอะไรยังไงไว้มากขนาดไหน
เขาบอกว่าโอ๊ยป้าเตรียมไว้เยอะเลย

นี่ยังไม่รวมอีกเก้าเจ้าที่สถานีรถไฟนะ
แต่แน่นอนคงหมดก่อนจะปิดร้านแน่

แล้วหลังจากนี้นะ ลูกชิ้นยืนกินที่บุรีรัมย์เนี่ย

เตรียมเลยเดี๋ยวจะเอาลูกชิ้น
ไปให้คนที่กรุงเทพได้กินกันด้วย

ใช่ค่ะก็นี่แหละจะได้ลองน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะ

ทำน้ำจิ้มมาเยอะไหมฮะสูตร ทำมากี่กิโลฮะ เยอะเยอะค่ะ เยอะกว่าปกติค่ะเป็น หลายเท่า นับ
จำนวนไม่ได้ค่ะแต่ทำเยอะมากเพราะว่าหลายเท่าตัวเลยค่ะ
หมดไหมวันนี้ คงจะไม่เหลือเลยค่ะ คงจะหมดเกลี้ยง
อยากจะฝากชาวบุรีรัมย์รวม
นักท่องเที่ยวมาเที่ยวงานในช่วงบ่ายฮะ ค่ะเขาอยาก
โอ้โหเนี่ยฮะป้านกก็เจ้าดังเจ้าหนึ่งนะครับ
ส่วนป้าท่านอื่นก็ขายดีเหมือนกันนะครับ

น้ำตาคลอน้ำตาคลอนะฮะเนี่ย

เพราะว่าก่อนนั้นมันขายไม่ได้เลย
พอลิซ่าพูดเท่านั้นแหละโอ้โหขายได้

ใช่ค่ะมันพลิกฟื้นเศรษฐกิจได้จริง

นี่เราไปคุยกับทางคุณพี่อรุณศรีกำเนิดกลางนะคะ

เขาบอกว่าหลังจากที่น้องลิซ่าออกมาแค่พูดนะนะ

กับน้ำจิ้มสูตรพริกเผาที่บุรีรำเนี่ยแค่ข้ามคืนชีวิตเปลี่ยนไปจริง
แล้วก็มีลูกค้าเนี่ยนะคะอยากตามรอยลิซ่าเนี่ยหลั่งไหลมาซื้อลูกชิ้นที่นี่

นั่งรถมายืนกินต่อแถวกันยาวเหยียดเลยค่ะ
บางคนนะมาจากใต้จากระนองอย่างนี้ก็มา

ไม่เคยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อนเลย

ขอบคุณน้องลิซ่าจริงที่ไม่ลืมบ้านเกิดที่บุรีรำนะคะ
ยังไม่ทันได้ตั้งของลูกค้าก็มายืนรอเพื่อที่จะซื้อ
แบบแล้วเราก็ทำเพิ่มทำเพิ่ม
ตั้งแต่วันแรกที่มีกระแสของน้องลิซ่า
ก็คือทำเพิ่มมาทุกวันทำเพิ่มมาทุกวัน

ยังไม่พอ ใช่ ตอนเย็นก็ต่อแถวไป
ลูกค้าที่มาไกลสุดมาจากไหน
ภาคใต้ ภาคใต้มาเลย ภาคใต้

หนูยังไม่เคยเห็นที่ลูกค้าจะต้องมาต่อแถวแบบยาวขนาดนี้ค่ะ
แล้วก็ด้วยความอดทนเมื่อวานนี้มีฝนด้วย
ฝนตกรอบเย็นลูกค้าก็ไม่หวั่นตัวเปียกมา
ยืนรอเพื่อที่จะซื้อลูกชิ้นนะคะ
มันเป็นอะไรที่แบบแม่ค้าแบบมันมันเป็นความรู้สึกข้างใน
ที่แบบมันตื้นตันใจอะค่ะพี่
แทบจะร้องไห้อยู่แล้วนะฮะโอ้และทีนี้อย่างที่บอกไปว่า
เดี๋ยวนี้เราสั่งตรงมาจากที่บุรีรำได้แล้วเขาจัดส่งให้
ผมก็เลยสั่งมาเมื่อวานนี้ได้เมื่อเช้านี้ก็เลยมาทอดเลยนะครับ
แล้วก็เห็นอยู่ตรงหน้านี้ให้คุณผู้ชมดูหน่อยนะฮะ

นี่เมื่อกี้เราโปรโมทหลายร้านไปแล้วนะ
นกก็มียายพาก็มีอันนี้ของคุณป้าเตี้ย
เออนี่ครับเดี๋ยวผมกินเลยไหม
ดีเลยคุณสืบสกุลน้ำจงน้ำจิ้มพร้อมสับเรียบร้อย
คือเป็นน้ำจิ้มที่แบบทั้งมะขามเปียกแล้วก็ทั้งน้ำพริกเผา
เออแล้วมันจะหอมเอาล่ะไม่รอช้า

นี่ดูตอนจิ้มน้ำจิ้มขึ้นมานี่

ครับแล้วผมทำตามต้นตำรับเลยไปขอไม้เนี่ยเพื่อมาเสียบ

ดิฉันเชื่อคุณผู้ชมดูอยู่ตอนนี้นี่คือแบบ

น้ำจิ้มขอวางไว้ก่อนนะครับ

โหยหาน้ำจิ้มที่มันแบบรสเด็ดแซ่บแบบนี้
ก็น้ำจิ้มเนี่ยมันจะได้ความเปรี้ยวของมะขามเปียก
แล้วมันก็จะมีความหอมของพริกเผาด้วยคุณผู้ชม

คือแบบเทแล้วก็แบบทานได้ง่ายมากเลยนะ
ให้คุณผู้ชมได้ดูมันก็จะมีทั้งแบบที่เป็นแบบนี้นะครับ
ที่เป็นทั้งไส้กรอกนะครับแล้วก็ที่เป็นลูกชิ้น
นี่นะครับโอ้โหสั่งได้เลย
เวลาที่สั่งมาเขาก็จะแพ็คให้
เอาแบบปนสองอย่างก็ได้หรือแยกก็ได้
อันนี้เป็นแบบที่ยังไม่ได้ทอดนะครับ

ต้องเป็นไปตามที่เขายืนกินกัน
โอ้โหใครอยากไปไปที่บุรีรำได้

สบดีที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้นะครับ
แล้วก็แน่นอนใครที่ไปต้องผ่านมาตรการ
ในการเฝ้าระวังโควิดสิบเก้าของจังหวัดบุรีรำนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าคนที่จะเข้าที่บุรีรำ

คือจะต้องฉีดแอสต้าเข็มหนึ่งแล้ว

หรือว่าวัคซีนอื่นอันนี้คือก็จะเป็นตามกำหนดของเขา
ครับเอามายั่วให้คุณผู้ชม
นะฮะอันนี้ลูกชิ้นบุรีรำของแท้ ลูกชิ้นยืนกินนั่นเอง ถูกต้อง